ไปดูเหตุการณ์นี้กันก่อนครับที่ระยองฮะ
แม่ค้าขายผักคุณผู้ชมคุณขวัญพี่อุ๋ย
ตกใจครับขายของอยู่ดี
อุ้ยทำไมฝั่งนู้นน่ะผู้ชายมาแก้ผ้าเป็นชีเปลือยเลย
ทางตลาดอย่างนี้นะ โอ้โหเดินโทงเทงโทงเทงไปไม่พอ
ทำท่าทำทางเหมือนดมกาวด้วย
บอกหลานต้องมาช่วยป้าแล้วป้าเจอแบบนี้ป้าไปไหนไม่ได้
กระดูกทับเส้นประสาทจะเดินจะเหินก็ไม่คล่องไปดูฮะ
ตายแล้ว คนแก่หัวใจจะวายตายแล้ว

แล้วเขาก็บ้าคลั่งแก้ผ้าอย่างนี้
สงสัยอยู่ในอาการมึนอะพี่

ตอนแรกเดินไปแล้วนี่เดินกลับมาอีก

โอ้โหช้างน้อยแตะให้ดูอย่างนี้เลยเห็นไม่ได้เห็นไม่ได้
คือนี่คือพยายามลดความอุจจาดหน้าจอแล้วนะครับ

หลานมาดูก็เลยหยิบมือถือถ่ายเป็นหลักฐาน

คุณป้านั่งขายผักอยู่ฝั่งนี้นะอีกฝั่งหนึ่งของถนนเนี่ยนะฮะ

เกิดขึ้นบริเวณถนนเส้นหลังวัดไพรสน

กางเกงไม่ใส่เสื้อไม่ใส่ครับ

แล้วก็เดินสูดดมอะไรสักอย่างหนึ่ง

บางจังหวะขออนุญาตนะฮะด้วยความเคารพ
ผู้ชายคนนี้ทำท่าทำทางเหมือนสไลด์หนอน
คือช่วยตัวเองตรงจุดนี้กลางแจ้งแบบนี้เลยครับ
แล้วไม่ใช่แค่ป้าที่เห็นไม่ใช่แค่หลานที่เห็น
คนขี่รถผ่านไปผ่านมาดีนะไม่เกิดอุบัติเหตุ
บางทีเผลอหันมามองแล้วแบบช็อกอยู่ไงฮะ
ทำยังไงล่ะเนี่ยหลายคนตกใจกลัวจะเกิดอันตรายนะครับ

เวียนเขานั่งขายผักแล้วเขาบอกว่า
ไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้มาก่อนเลยนะ
แต่เมื่อวานเนี่ยจู่ๆมาแก้ผ้าแล้วก็เดินเหมือนทำท่าดมกาวแบบนี้
บางจังหวะแน่จะข้ามฝั่งมาหาป้าด้วย
ป้าเลยบอกป้ากลัวมากโทรบอกหลานเลย
เพราะว่าลำพังป้าจะเดินเหินก็ไม่คล่องกระดูกทับเส้นประสาท
เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าตำรวจไม่มา

สุดท้ายพอตำรวจมาก็ไล่ตาคนนี้ไป
แต่ป้าบอกว่ามีทางแก้อื่นยั่งยืนได้ไหมล่ะ

ตอนนี้ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งระยองรับเรื่องแล้ว
และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือ
ฝากด้วยนะครับในพื้นที่ฮะ